ดูเหตุการณ์ที่พื้นที่เกาะสมุยสุราธานีหน่อยนะครับ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุมีคนถูกยิงนะครับทั้งเจ็บทั้งตาย
ตรงนี้เป็นลานจอดรถหน้าบ้านนะครับ
พอไปถึงเนี่ยไปเจอนายรอมยีดือราแมอายุสี่สิบเจ็ดถูกยิงที่ด้านหลังเหนือสะโพกขวาหนึ่งนัดบาดเจ็บอยู่นะฮะ
อีกคนนึงเนี่ยนายฟาสือลีดือราแมอายุสี่สิบสาม นี่นะฮะเป็นน้องชายคนเจ็บนะฮะ
น้องชายในรอมยีถูกยิงกระสุนเข้าที่หายปลาร้าขวาหนึ่งนัดบาดเจ็บสาหัส
แต่ว่านายฟาสือลีไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเกาะสมุย คนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนครับ
และเป็นนายจ้างของคนเจ็บคนตาย หลังจากก่อเหตุแล้วเขาก็ไม่ได้หนีไปไหน
ลูกชายของคนก่อเหตุนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุลูกจ้างของพ่อห้าหกคนเนี่ย
กำลังเตรียมตัวจะไปทำงานกันระหว่างนั้นนายฟาสือลีคนที่เสียชีวิต
ที่ถูกไล่ออกจากงานไปแล้วมาด้วย มาทวงเงินค่าจ้าง
ทีนี้ก็เลยทะเลาะมีปากเสียงกับพ่อแล้วก็มีเหตุยิงกันเกิดขึ้น
ไม่ใช่เป็นอะไรเลยเพราะว่าเขาไออยู่ ครอบครัวเดียวกันแบบว่าพี่ลูกลูกพี่ลูกน้องเดียวกันคนอื่นไม่เป็นไรยังสองคนที่ว่าเข้ามาด่าพ่อผม ครับที่แรงแรงเหมือนกับไม่พอใจ น่าจะเรื่องทำงานครับ ที่แรงแรงอยู่นะ ไม่พอใจเรื่องอะไร
มีคนงานที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะที่เขาเล่าให้ฟังนะครับ
ก็อยู่กันมาห้าหกเดือนแล้วไม่กี่วันก่อนหน้านี้นายกุณฑลมาเร่งงานให้เสร็จให้
ทันกำหนดคือต้องทำกันแบบดึกดื่นอะแต่เขาก็ให้โอทีนะจนกระทั่งเมื่อวานนี้
นายฟาสือลีเนี่ย ก็มีปากเสียงกับนายจ้างเรื่องการทำงานที่แบบโอ้โหมันไม่ไหวอะ

ก่อนเกิดเหตุเช้าวันนี้กำลังจะไปทำงานกันตามที่ทำงานที่มีอยู่
แต่นายฟาสือลีที่ถูกไล่ออกไปแล้วมาทวงเงินค่าแรง
ซึ่งติดค้างอยู่ทั้งหมดประมาณหนึ่งหมื่นบาท

ก่อนที่นายจ้างจะชักปืนออกมายิงนะฮะ
ทำให้พี่ชายเขาเนี่ยเจ็บไปคนหนึ่งตายไปคนหนึ่ง
ทะเลาะกันเขาก็ไล่ออกไล่ไล่พี่ชายออก

เดี๋ยวก็จะไปขอขอเบอร์

พี่ผมก็ขึ้นเสียงบ้างว่าทำไมอะ
เราทำงานมาทั้งเหนื่อยอะไรแบบนี้
ทำจนถึงเที่ยงคืนโอทีอะไรแบบนี้
ผมก็เข้าไปถามว่าเกิดเรื่องอะไร

เกือบสิบนาทีนะคุยกับเขาว่ามีเรื่องอะไร
พอคุยเสร็จใช่ไหมผมก็หันหลังจะกลับบ้านเลย
ผมบอกว่าน้องไม่ต้องเอาและเงิน

ทีนี้ผมห่างกับ ห่างกับเดินจากกลับบ้านแกก็ยิงเลยจากอันหลัง
ตัวนายจ้างคนก่อเหตุถูกแจ้งสามข้อหานะฮะตอนนี้
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่า
แล้วก็เรื่องการครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตฮะ